นี้ก็ยังตามตัวกันอยู่นะครับ ป้ามหาภัย นะผู้หญิงคนหนึ่งอายุก็รุ่นราวคราวป้าเนี่ยแหละนะครับ ค่ะ
คุณป้าคนนี้ขึ้นรถแท็กซี่นะครับแล้วก็ทำทีเป็นขอแลกเงินเข้าไปเรื่อย

ขอแลกแบงค์ย่อยหน่อยอ่าแลกเท่าไหร่ก็ไม่พออ่าจนพอใจแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลงไปกดเงินให้เนี่ย
เพราะว่ากดเงินมันมีแต่แบงค์ใหญ่ ลงรถแล้วหายไปเลย โดนกันหลายคนฮะ นี่โอ้โห อ่าใช่ อ้าว โอ้โห
พอไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เสนอข่าวไปมีคนให้ข้อมูลมากับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเยอะแยะไปหมด
แท็กซี่ก็กลัวป้ามหาภัยรายนี้นอกจากกลัวไวรัสอูฮันแล้วต้องกลัวป้าแกอีก
ถ้าคุณป้าไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหาป้าต้องออกมาพบตำรวจออกมาแสดงตัวว่าฉันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
นี่คือคุณลุงประสิทธิ์นะฮะลุงประสิทธิ์มณฑลจรัสอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว แต่ยังดูแข็งแรงอยู่คุณลุงก็ยังขับแท็กซี่อยู่นะครับ ค่ะอุ้ยอายุเยอะแล้วอะ
ลุงบอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเนี่ยถูกหลอกไปสี่พันบาท
แจ้งความไว้ที่สอนอพลับพลาชัยนะฮะ ลุงประสิทธิ์บอกว่าดูข่าวทางไทยรัฐทีวีเมื่อวานนี้
ค่ะ รีบติดต่อมาเลยอ่าเพราะว่าที่ไทยรัฐทีวีเสนอข่าวว่าป้าคนนึงหลอกเงินคนขับแท็กซี่เนี่ย
ที่โพสต์ตามล่าตัวป้าคนนี้ลุงประสิทธิ์บอกว่าเหตุการณ์ที่ลุงเจอนะครับ
เกิดขึ้นหนึ่งมกราคมปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนะครับป้าคนนี้เรียกรถแท็กซี่ของลุงจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
บอกว่าจะไปโรงพยาบาลหัวเฉียวขึ้นรถแล้วทำทีเป็นชวนคุย อันนี้ไม่ใช่คุณป้ามหาภัยนะฮะ
อันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตร ขึ้นไปคุยกับคุณลุงประสิทธิ์นะฮะแต่ว่าคุณระวีการนี่ยังสาวสวยอยู่แล้วท่านผู้ชมแยกออกอยู่แล้วเนี่ยฮะ
แล้วคุณลุงบอกว่าขึ้นมาถึงทำทีชวนคุยเขาจะนั่งเบาะหน้านะ นั่งเบาะหน้าคู่กับคนขับไม่นั่งข้างหลัง
แล้วก็ใช้มุกเหมือนกับที่คนอื่นโดนนะฮะก็คือขอแลกแบงค์ย่อยหน่อยอขอแลกทีแรก ห้าร้อย แล้วก็เปลี่ยนเป็นพันหนึ่งก็แล้วกัน
คุณลุงก็หยิบเงินออกมานับให้นะ พอเห็นว่าคุณลุงมีเงินเยอะ ขอเพิ่มแลกแบงค์ย่อยเพิ่มเป็น สามพัน แล้วเป็น

พอได้สี่พันเปิดประตูรถแล้วลงหายไปเลย
อื้อหือแสบจริง
เขาก็บอกว่า ลุง จำไว้นะสี่พันเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไปไปเคลียร์เรื่อง อะไรอะแชร์ เนี่ยเนี่ยทางนั้นแหละเขาบอก
มาเชียร์เรื่องแชร์เดี๋ยวห้านาทีเขากลับมาแป๊บเดียวเขาให้คอย

เคลียร์เรื่องแชร์แล้วจะกดเงินมาให้เลย
ไม่เอะตอนที่ว่าเฮ้ยเราไม่รู้จักเขาเนี่ยทำไมให้เขาไปเยอะอย่างนั้นไปเอกใจตรงนี้
ตอนที่เขาลงแล้วนะแล้วเราก็ถอนหายใจแล้วด้วย
อ่า ก็เหมือนแบบว่าเหมือนเขาคงจะรู้จุดอะ เราถอนหายใจก็อาจจะคิดได้แล้ว
เขาก็รีบเดินไปแต่นี่เราก็ทิ้งรถรีบตามไปมันก็ไม่ทัน
แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเลยไงเหมือนพระเราเพลินไป เพลินไปเฉย
ตระเวนก่อเหตุเพราะไปก่อเหตุหลายท้องที่
ตอนนี้ตำรวจทุกท้องที่บอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบชื่อ
ว่าป้าเนี่ยเป็นใครมาจากไหนยังไง
อ่าป้ารีบมาแสดงตัวนะถ้าไม่ได้ทำแบบนั้นจริง